ตำรวจในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับสามารถจับกลุ่มเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดของพันโทยี่เซได้
พร้อมกับของกลางมูลค่ามหาศาลก่อนที่จะนำยาเสพติดเหล่านี้ส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซียครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สายส่วนที่กำลังทหารกองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงราย
ยึดของกลางยาบ้าจำนวน ห้าแสน เม็ด ยาไอซ์ หกสิบ กิโลกรัม และเฮโรอีน เจ็ด กิโลกรัม
มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทจากผู้ต้องหา ห้า คนระหว่างลำเลียงยาเสพติดออกจากพื้นที่
ทั้งหมดสารภาพว่ายาเสพติดดังกล่าวเป็นของกลุ่มมูเซอร์ เครือข่ายพันโทยี่เซ โดยจะนำไปส่งประเทศมาเลเซีย
ซึ่งซุกซ่อนของกลางไว้ในรถยนต์และมีเครือข่ายขี่รถจักรยานยนต์นำทางและปิดท้ายเพื่อดูต้นทาง
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ายาเสพติดทั้งหมดนำมาจากชายแดนไทยพม่าอาศัยช่วงเวลากลางคืนในการเคลื่อนย้าย
เจ้าหน้าที่จะสืบสวนสอบสวนขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้ง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างเป็นระบบ
ด้วยการวางแผนแก้ปัญหาการจราจรบนถนนสายหลัก สิบหก เส้นทาง เป็น สาม ระยะ สาม เดือน หก เดือน และ หนึ่ง ปี
เน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด รวมทั้งให้นายตำรวจระดับรองผู้บังคับการลงพื้นที่แก้ไขปัญหา
นอกจากนี้จะประสานกรมคุมประพฤตินำผู้ถูกคุมประพฤติมาร่วมปฏิบัติงานแก้ปัญหาจราจร
ขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาและพูดคุย รวมทั้งขั้นตอนในการนำผู้ถูกควบคุมมาปฏิบัติงาน
โดยก่อนวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้จะเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาประชุมแก้ไขปัญหาการจราจรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย